หลายคนก็มีกิจกรรมทำที่บ้านกันไปนะคะ

บอกเลยว่าขยันทำคอนเทนต์ออกมา

ด้านหลังคุณแม่ค่ะโยกแรงเหมือนกันนะคะคุณ
ช่วงนี้ค่ะต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อหยุดชาตินะจ๊ะ

อยู่ไปค่ะทุกวันมันเริ่มเบื่อเหลือเกิน
หาอะไรทำกันสักหน่อยดีกว่าว่าแล้วคุณแม่ก็เริ่มเลยนะจ๊ะ

แถมรอบนี้เปิดโชว์พุงน้อยอายุคันสี่เดือนกว่าด้วย
เต้นเบบี้ชาร์คค่ะเอาใจลูกสาวในท้องด้วยนะจ๊ะ
Mommy shark do do do do do do mommy shark do do do do do do mommy shark do do. คุณพ่อกลัวน้อยหน้านะคะ เห็นแอป TikTok กำลังฮิต

แหมคุณพ่อน่าเอ็นดูนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่สายแดนแบบนี้นะ
แฟนคลับบอกว่านับวันรอเลยจ้
ว่าลูกสาวเนี่ยรับรองถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาแน่นอนเลยนะคะ
นี่ถ้าทางจะเกิดมาลีลาดีตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการคลายเครียดแล้วกัน
ใครที่อยากจะหายเครียดนะดิฉันแนะนำเหมือนกันนะ
อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาจากแอปพลิเคชันเขานะพูดให้จริง
มันสนุกจริงนะเอาลองดูนะคะใคร ไม่เชื่อไปดูดิฉันเต้นไปแล้ว
สาวเมืองนนท์ ฝากติดตามด้วยนะคะ